เขาโพสต์ข้อความหรือว่ากองทัพเรือเนี่ยเอื้อประโยชน์บริษัทเอกชน
ในการซื้อเป้าบินพิสัยกลางแบบไอพ่น
ราคาเนี่ย สี่สิบเก้าจุดแปด ล้านบาทคุณดูนี่
มาอย่างนี้เลยเกือบห้าสิบล้านและที่บินไม่ได้เพราะไม่ได้ซื้อราง
ถ้าซื้อให้ครบ แล้วก็ยังมีแฮชแท็กด้วยนะฮะซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ เออ
ซื้อโดนไม่มีรางปล่อย ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วใช้ได้เหรอมดอย่างเงี้ย
เขาบอกที่บินไม่ได้เพราะไม่ได้ซื้อรางส่งบินมาด้วย
ก็ไม่ต่างอะไรกับการซื้อจรวดแต่ลืมซื้อแท่นปล่อยจรวดหนูเออ
รวมถึงทำไมต้องไปซื้อผ่านตัวแทนล่ะหรือเอาภาษาชาวบ้านคือซาปั๊วด้วย
ล่าสุดนะฮะโคศกกองทัพเรือพลเรือเอกปกครองมณฑาตุพรินนะฮะ
เขาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า
เริ่มแรกจากโครงการจัดซื้อเป้าบินพิสัยกลางแบบไอพ่น

เป็นการจัดหาเป้าบินจำนวนสามระบบพร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง
เนื่องจากไม่ได้มีการสำรวจจากบริษัทต่างในขั้นตอนการสืบราคากลางก่อน
ความโปร่งใสเนี่ยเขาต้องมีการสืบราคากลางก่อน

แจ้งว่ารางปล่อยของกองทัพเรือที่มีอยู่ในใช้ในราชการอยู่เนี่ย
เอาจริงแม่มันก็สามารถปล่อยด้วยกันได้
จะไปสั่งซื้อให้เสียเงินเสียทองทำไม

ถูกต้องไหมมันมีอยู่
ของเดิมที่กองทัพเรือมันเคยซื้อเนี่ยมันเคยมีใช้อยู่

ก็จัดหารางปล่อยเนี่ยเอาง่าย
หากกองทัพเรือจัดหารางปล่อยด้วยเนี่ย
ต้องใช้งบประมาณมากถึงสิบเจ็ดล้านบาท

หาซื้อรางใหม่อันนี้คือทางกองทัพเรือเขาบอกแบบนั้นนะฮะ

เนื่องจากขั้นตอนการตรวจรับที่โรงงาน
เป็นขั้นตอนการตรวจสอบชิ้นส่วน

แล้วก็สายการผลิตและที่สำคัญเนี่ยมาตรฐานของการผลิตโรงงาน
เพื่อสร้างความมั่นใจกับกองทัพเรือสำหรับการจ่ายเงินนั้น
ไม่ได้จ่ายโดยทันทีนะครับหลังจากดำเนินการ
แต่กองทัพเรือเนี่ยได้จ่ายเงินเป็นงวดหลังจากที่เป้าบินทั้งสามลำเนี่ย
พร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยถูกส่งมาถึงเมืองไทย เนาะ ครับ
แล้วก็ผ่านการตรวจรับอุปกรณ์ตามรางการซึ่งเขาจะมีขั้นตอนของเขาอยู่แล้วอืม
ตรวจสอบสมุดประวัติทดสอบการบินโดยบริษัท
จะเข้ามาดำเนินการในช่วงเดือนสิงหาคมปีหกหก
ส่วนการจัดซื้อผ่านตัวแทนจำหน่าย อืม
พบว่าบริษัทเนี่ยได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้อง
จากผู้แทนในประเทศไทยซึ่งการจัดหายุทธโปรกรณ์ต่างเนี่ย
ทัพเรือก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันเขาว่าอย่างงั้นอ่า
คือที่ยอมรับว่าซื้อจากซาปั๊วจริงแต่เป็นซาปั๊วที่ตรวจสอบแล้วว่า
ก็เป็นตัวแทนที่ได้รับอำนาจอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากตัวแทนอีกทีนึง
แต่ที่ คนถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่ซื้อกับตัวแทนแรกเลย อืม
ทำไมต้องซื้อตัวแทนที่สองที่สามด้วย
อันนี้คือคำถามที่คนอยากรู้ ถูกกว่าหรือเปล่าตรงนี้
ไม่ถูกกว่าได้ไงพี่ก็ต้องกินต่อสิ
หรือว่าเขารู้จักซาโป๊สุดท้ายแล้วก็คนแรกอาจจะไม่รู้จักหรือเปล่า
บางคำถามมันไม่มีคำตอบ บาง ไม่ได้พูดนะ
คำถามมันมีคำตอบแต่กล้าพูดกันเหรอ
แต่เมื่อกี้ทางกองทัพก็บอกเองว่าตรวจสอบได้
เขาบอกเขาตรวจสอบแล้วเชื่อถือได้แล้วก็แบบเหมือนกับได้รับอำนาจจากตัวแทนจำหน่ายในไทย
ซึ่งทางฝั่งต้นทางเองเขาก็ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่าคุณต้องซื้อจากตัวแทนที่หนึ่งเท่านั้น
เออถ้าคุณซื้อจากตัวแทนที่เขาได้รับอนุญาตถูกต้องอะคนไหนก็ได้

แต่แหมเขาอุตส่าห์ประหยัดให้เราตั้งสิบกว่าล้าน สิบเจ็ดล้าน
เออมันมีอยู่จะไปซื้ออีกทำไม
แต่มันใช้ได้ใช่ไหมล่ะที่ว่าบินไม่พ้นพื้นเนี่ยคือมันใช้ได้ใช่ไหมคะที่มีอยู่อะ

ไม่เขาบอกว่ามันแบบเดียวกันมันใช้ได้

เมื่อกี้เพิ่งเล่าฟังมันต้องสิงหาคม

มันจะขึ้นได้ไม่ได้เราต้องรอสิงหาคมอย่างนี้เหรอ?

แต่บางทีเนี่ยเรือดำน้ำเครื่องมาหรือยังก่อน

ฉันยังย้ำคิดย้ำดำอยู่ไง

เราใช้ทำอะไรอะโดรนเป้าบินเนี่ย

ก็เหมือนกับบอกว่าตอนนี้หลายๆอย่างเขาก็ใช้เป็นโดรน ใช่เป็นแบบว่าข้ามไปแบบว่าไม่ต้องใช้ บิน

เพราะมนุษย์ก็คือค่อนข้างมันสูญเสียต่อชีวิตถ้าสมมุติ
เอามาใช้ในกรณีนี้จริงจริงนะแต่โดรนเป้าบินเนี้ยยอมรับตรงไม่รู้ แต่โดรนตอนเนี้ยเห็นไหม อืม นะฮะ

แบบว่าประเทศต่างมันก็เกิดจากเรื่องพวกนี้แหละ

ใช้ในหน่วยงานหน่วยงานทางทหาร

กว่าเดิม เพิ่มเวลา